คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
แชมป์โลกอีกหนึ่งทีมครับผมอ่าซึ่งเป็นแชมป์โลกที่ปีนี้
ล่อแร่เหลือเกิน ล่อแร่มากครับนะครับก็ก็คือทีมทีมชาติเยอรมัน
นะครับทีมชาติเยอรมนีซึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านตั้งแต่
รอบแรกหรือเปล่า เพราะว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้
ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสู้ดีนะแพ้ญี่ปุ่นแล้วก็แพ้สเปน
เสมอเออเสมอสเปน ก็ สองสองแมตช์แล้วมีแต้มเดียว เสมอหนึ่งหนึ่ง
นะครับ สำหรับทีมอย่างเยอรมันก็ อ่าน่าเป็นห่วงอยู่ ใช่
ถามว่ายังมีลุ้นไหมใช่ยังมีลุ้นเพราะจริง
ถ้าสังเกตให้ดีคือฟุตบอลโลกรอบนี้ ทุกทีมหรือโดยเฉพาะทีมใหญ่
เนี่ยมีปัญหานะไม่ปัญหาเกมแรกปัญหาเกมสอง
ถูกต้องถูกต้องซึ่งก็ ก็แต่ว่าก็ดูจากเขาเรียกอะไร
ดูจาก กรุ๊ปก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงไง อ่า เป็นห่วง
ใช่ใช่คือถ้าเยอรมันอยู่อยู่กรุ๊ปอื่นอาจจะยังพอมีลุ้นกว่านี้
แต่พอเป็นกรุ๊ปนี้มันโอ้โห group of death ของแท้ ครับก็ ใช่
ก็สุ่มเสี่ยงที่สุดในในบรรดาทีมที่กำลังเสี่ยงอยู่ใช้คำนี้
ใช่ครับเออก็เลย ต้องมาลุ้นกันสำหรับซึ่งก็อาจจะ
ไม่เป็นไรเพราะยังมีอีกหลายทีมก็เสี่ยงเหมือนกัน
สี่ทีม ในในวันที่เราอัดนะ สี่ใช่ไหม อ่า
ก็คือมีเนเทอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษแล้วก็เซเนกัล อ่าเนเธอร์แลนด์แน่นอนอเมริกาอังกฤษ โอเค
ถ้าผู้ชนะผู้ชนะสองนัดคือเข้ารอบหมดแล้ว
แต่ว่าฝรั่งเศสมันมีสี่แต้มป่ะ

แต้ม หกแต้มอะหกแต้มก็น่าจะสบายใจได้แล้วมั้ง อืม ใช่ใช่
คือที่เมื่อกี้ที่บอกว่าที่เข้าไปสี่ก็คือว่า
แบบไอ้พวกไอ้สี่ทีมเนี้ยมันคือมันคือจับไขว้เจอกันแล้ว
เพราะอย่างเนเทอร์แลนด์ก็คือไปเจอสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
ส่วนอังกฤษก็นั่นแหละครับรับมือกับเซเนกัล
โห ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อังกฤษไม่ได้เจอของเบาเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็แต่ก็แต่จริงก็
ก็ต้องบอกว่าบอลของแอฟริกามันก็ยัง
เขาไปได้ไม่ไกลในฟุตบอลโลกสักเท่าไหร่นะ

ก็ยังไม่มียังไม่มีทีมที่เข้ารอบลึกเลยเนอะ มีไหม ใช่

อาจจะมีในต้องไปค้นคว้าแต่ว่า
เท่าที่นึกออกตอนนี้ไม่นึกไม่ออกแฮะ เออก็ อืม
ก็น่ากังวลสำหรับทีมจากแอฟริกาที่ต้องมาเจอ
ทีมจากไม่ว่าจะยุโรปหรืออเมริกาเนาะ
ทั้งที่จริงเราเราเราเรานึกถึง
เขาเรียกอะไรอะกายภาพอะ
แอฟริกาก็เป็นแบบตัวใหญ่แข็งแกร่ง
แต่ก็ยังไปได้ไม่ไกลในฟุตบอลโลก

โอเคร่างกายร่างกายก็แข็งแกร่งพอกัน

ว่ากันไปก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ในบอลโลกปีนี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับโปรเจกต์
ที่จะพาอังกฤษได้ไปแชมป์โลกสองพันยี่สิบสองหรือเปล่า

มันก็ มีต้นกำเนิด จากฝั่งของเยอรมนีด้วย นะครับ
อันนี้จะมาขยายความในส่วนนั้นที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ
ทีมชาติเยอรมนีตอนนี้ถือว่าเป็นแชมป์โลกสี่สมัยนะครับ
โดยแชมป์ล่าสุดที่เขาได้ก็คือปี สองพันสิบสี่ ที่แผ่นดินของบราซิล นะครับ
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย ทีมที่เวลาที่ฟุตบอลโลกจัดในทวีปแอปอเมริกาใต้เนี่ย

แต่ว่า สองพันสิบสี่ เป็นครั้งแรกที่เยอรมันสามารถทำได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็ ถ้าเรามองจากสองพันสิบสี่ก็ต้องบอกว่าเยอรมันประสบความสำเร็จ
แต่เบื้องลึกเบื้องหลังก่อนที่พวกเขาจะประสบความเร็จด้วยการเป็นแชมป์โลก สองพันสิบสี่
พวกเขาต้องผ่าน หยาดเหงื่อและคราบน้ำตามาค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะครับ
อย่างที่เราเคยเล่ากันก็คือว่าเยอรมนีเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรเก้าสิบหก
ซึ่งพี่ตั๊กก็บอกว่าเป็นทวนาเมนต์ที่เหมือนจะดูฟุตบอลแบบจริงจังครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ

ซึ่งเยอรมันก็เป็นแชมป์ยูโรในครั้งนั้นนะครับ

ไม่ใช่ช่วงเวลาคือคือจำเวลาแน่ไม่ได้แต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เด็ก เด็กจะจะแบบจะจะนอนดึกปกติ

จริงเหรอ จริงเหรอ แต่ช่วงไม่แต่ช่วง
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเด็กต้องนอนแบบสี่ทุ่มแน่
แปลว่ามันมันน่าจะเตะหลังจากนั้นเราก็ไม่ดูแล้วก็จำได้ว่า
ที่ที่ผมบอกว่าจริงเหรอเนี่ยคือจริงๆอย่างฟุตบอลโลกครั้งเนี่ยสองพันยี่สิบสองเนี่ย ผมยังไม่ได้ดูเกมคู่ตีสองสักคู่เลย อ่า ใช่

แต่เราพูดถึงว่าเมื่อกี้ที่บอกไงว่าไอ้คำว่าจริงของเราคือตอนนี้คู่ที่สองเรามีศักยภาพที่จะดูได้
เราสามารถจะ อดนอนได้ตื่นมาทำงานไหวแต่ตอนเด็กเรายังทำแบบนั้นไม่ได้โดนพ่อแม่ตีด้วย
อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงสิ่งที่ไม่ไหวคือร่างกายนะร่างกายบอกอย่า
แต่ร่างกายเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โหเที่ยงคืนนี่คือคือเอางี้จบจบคู่ห้าทุ่มอะ

จะจะล่อแร่อยู่แล้วคือคือดูคู่ห้าทุ่มก็ดูน้อยเหลือเกินนะสำหรับปีนี้

ผมด้วยนะผมไม่ต้องทำงานด้วยนะแต่ผมยังดูไม่ไหวเลย
นะมันก็เรามาพูดเรื่องสังขารอะไรตอนนี้เนี่ย

เยอรมันได้แชมป์โลกขออภัยได้แชมป์ยูโรตอนปีเก้าหกใช่ไหมครับ

คู่กันเออลืมไปแล้วเนี่ยผมลืมเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะ
จริงกลุ่มกลุ่มออฟเดนนะ
แต่ว่าด้วยความเป็นแชมป์เก่ามันก็ดูจะมีศักดิ์ศรีใช่ไหมครับ
ค้ำคออยู่แต่ผลปรากฏว่าเยอรมนีตกรอบแรกยูโรสองพัน
ด้วยการไม่ชนะใครมีแค่หนึ่งแต้มจากการเสมอทีมระดับแค่โรมาเนีย
นี่พยายามนึกอยู่ว่าปีนั้นปีนั้นได้ดูหรือเปล่า

ต่อมาครับอีกสี่ปีต่อมาเป็นการแข่งขันยูโรสองพัน
ที่ประเทศโปรตูเกตซึ่งกรี๊ดเป็นแชมป์
ผลปรากฏว่าเยอรมันก็เหมือนเดิมครับตกรอบแรกครับเหมือนยูโรสองพันเป๊ะเลย
ครั้งนี้มีแค่สองแต้มดีขึ้นกว่าเดิมหนึ่งแต้มเท่านั้นเอง
กลับไปนิดนึงผลงานในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศส
เยอรมนีแพ้ให้กับโครเอเชียสามศูนย์นะครับก่อนที่โครเอเชียก็จะกลุยทางได้อันดับสามใบ
ส่วนฟุตบอลโลกสองพันสองเนี่ยครับเยอรมนีทะลุเข้าชิงชนะเลิศก็จริง
แต่ทั้งทวนาเมนต์เยอรมนีเล่นแย่มาก แย่ทั้งทัวร์นาเมนต์
สิ่งที่เยอรมนีต้องทำก็คือการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนั้น นะครับก็คือจุดเริ่มต้นเลย
จนเหมือนมาทริกเกอร์ที่สองพันสองอะว่าแบบเฮ้ยมันแย่จนต้องจนเราต้องต้องขยับขยายให้เร็วกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่สมาคมฟุตบอลเยอรมนีครับได้นำมาก็คือแนวคิดของทีมชาติฝรั่งเศส
ซึ่งเยอรมนีก็เอาส่วนนั้นของฝรั่งเศสมาใช้เช่นกันนะครับ เพียงว่า
เนื้อในของแผนของเยอรมนีเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับทางฝรั่งเศสซะทีเดียว
โดยทางสมาคมฟุตบอลของเยอรมนีเนี่ยครับเขาจะ ขอเรี่ยวขอแรงจากทีมที่อยู่ในสังกัดฟุตบอลลีกของเยอรมัน
โดยการขอเรี่ยวขอแรงที่ว่านี้ก็คือการช่วยให้ช่วยให้ทีมเหล่านี้ช่วยผลักดันนักเตะดาวรุ่งลงสนาม
เพื่อที่จะให้เด็กเหล่านี้ครับได้มีโอกาสได้สัมผัสฟุตบอลในระดับสูงนะครับได้เรียนรู้ศาสตร์ของฟุตบอลที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็มีการจัดกลุ่มโน่นนี่นั่นต่างแล้วก็ให้เด็กเหล่านี้ได้เติบโตในในรูปแบบที่ที่เป็นระบบระเบียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วก็เป็นการได้รับโอกาสที่ล้ำค่าจากสโมสรที่เป็นสโมสรใหญ่แม้ว่าทีมจะเป็นอยู่ในบูเดสลีกาสองก็ตามแต่ว่าการที่นักเตะเยาวชนได้ ได้โอกาสลงสนามในในในลีกอันดับสองของประเทศเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าเหมือนกันนะ อืม อืม
ซึ่งจุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทีมจากบุนเดสลิก้าหนึ่งหรือบุนเดสลิก้าสองต่างก็เห็นพ้องต้องกัน ที่จะต้องผลักดันนักเตะเยอรมนี สู่ทีมชุดใหญ่ของตัวเอง อืม
เขาชาตินิยมจริงนะ

เหล่านี้เนี่ยได้ไปเรียนรู้ศาสตร์อื่นๆ โดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัย อ่าก็คือผลักดันให้จบปตรีนั่นแหละครับ อืม อืม
ไม่ต้องการทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง

มีความสามารถระดับสูงครับที่จะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เนี่ย
กลุ่มนี้ก็จะถูกผลักดันให้ไป ลงแข่งขันในระดับนานาชาติ

ก็คือเหมือนที่เราเล่าไปอีพีของอังกฤษครับ
มันเป็นหัวเรียวต่อที่จะไปเป็นนักบอลอาชีพแล้ว
แล้วก็สโมสรก็จะเก็บเกี่ยวเหล่านี้มามาใช้งานได้ด้วยนะครับ อืมใช่ใช่
ถ้าหากเขาสร้างไปอย่างนี้สักสิบปี สุดท้ายน่ะยูโรไม่ขออภัย
ฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่ที่ประเทศบาซิลเขาจะมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลก
คือสังเกตนะครับว่าอังกฤษกับเยอรมันใช้แนวคิดเดียวกันเลย

อาจจะบอกว่าอังกฤษลอกมาก็ตามแต่แต่คือพวกเขามองแล้วว่าหลักสิบปีมันต้องมันต้องไปที่ถึงแชมป์โลกให้ได้นะครับ
เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือว่าโครงการฟุตบอลของเยอรมนีที่จะพาตัวเองกลับไปสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ภายในปีสองพันสิบสี่เนี่ยเขาใช้งบประมาณเป็นราวห้าร้อยล้านยูโร
ตัวเลขนี้น่าจะมากกว่านี้แต่ว่าที่ผมเจอก็คือห้าร้อยล้านยูโร
ร้อยล้านยูโรก็เยอะแล้ว เยอะแล้ว เยอะครับเยอะ
มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกฟุตบอลมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง
รองรับกับว่าที่นักฟุตบอลจำนวน สองหมื่นห้าพัน คนเป็นอย่างน้อย
ประเทศเยอรมนีนะครับก็คือว่า ก็จะได้
บุนเดสติก้าหนึ่งหรือบุนเดสติก้าสองก็ตาม
ขณะเดียวกันการเตรียมความพร้อมของทางเยอรมนีเนี่ย
ไม่ได้เตรียมเฉพาะแค่นักเตะ เพราะว่าส่วนสำคัญของวงการฟุตบอลก็คือ
มันก็ไปได้ไม่ไกล เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทางเดฟเบ
เยอรมนีที่เป็นว่าที่นักฟุตบอลในอนาคตเนี่ย
จะต้องมีระดับของลายเส้นก็คือบีลายเส้นเป็นอย่างน้อย
เขาใช้ว่าเป็นอย่างน้อยด้วยนะครับก็คือ B license สูงกว่า B license ก็คือ A
คนที่จะได้บีเลเซนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เพื่อที่จะเป็นการชี้แนะแนวทางที่ดีการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดี
ตามระบบระเบียบที่ทาง สมาคมฟุตบอลเยอรมนีเขาวางเอาไว้
ต่อจากนั้นครับหลังจากที่ล้มเหลวในศึกฟุตบอลยูโรสองพันสี่นะครับ
น่าจะเพิ่งแบบ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ได้

ใช่ใช่เข้ามาเป็นบูนเดสเทนเนอร์นะครับ

ใช่เป็นการเตรียมทีมสำหรับที่จะสู้ศึกฟุตบอลโลกสองพันหกที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพเอง นะครับ
แน่นอนว่าเยอรมนีไม่ได้หวังไกลถึงขั้นแชมป์โลก
เพราะว่าโครงการฟุตบอลเขาเพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง
มันจึงเป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่จะคว้าแชมป์โลกที่บ้านเกิดของตัวเอง
ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีนะครับ
สุดท้ายก็คือว่าฟุตบอลโลกคนนั้นเยอรมนีก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางตามที่พวกเขาคาดการณ์เอาไว้
เพราะว่าแพ้จังหวะสุดท้ายกับทีมชาติอิตาลีที่จะเป็นแชมป์โลกใน ในครั้งนั้นนะครับ อืม
แต่แม้ว่าเยอรมนีจะไม่ได้แชมป์โลกก็จริงนะครับ
แต่เยอรมนีก็เจอสัญญาณดีๆของตัวเองพอสมควรเหมือนกันเพราะว่านักเตะในชุดปี สองพันหก เนี่ยมีนักเตะที่เฉิดฉายฉายแววเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นบาสเตียนชวายสไตเกอร์ ฟิลิปลาม แล้วก็รวมถึงลูคัสโพดอลสกี้ นะครับ
ซึ่งแปดปีเนี่ยน่าจะบ่มนักเตะเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจบฟุตบอลโลกสองพันหกเนี่ยครับคริสมันประกาศลาออกจากการเป็นบูเดสเทรนเนอร์

เออก็ใหญ่ขึ้นแหละ ก็ใหญ่ขึ้น
เดสเทรนเนอร์ นะครับ อ่าแทน

ซึ่งเลิฟก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นเนอะ

คือเล่นก็ไม่ได้เล่นในระดับสูงขนาดนั้น
มันก็มันก็ไม่แปลกที่จะโดนตั้งคำถาม
ลงสู่น่านน้ำสีเลือด
ก็คือสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลกนะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่โด่งดังอะไรขนาดนั้น
นะครับแล้วก็จุดเด่นของเลิฟก็คือเป็นคนที่พร้อมจะให้
โอกาสนักเตะดาวรุ่งเสมอซึ่งจุดเนี้ยมันตรงกับทีมชาติ
มนีที่ต้องการผลักดันนักเตะดาวรุ่งนะครับ จนในยุคหลังปี
สองพันหกเนี่ย เลิฟมีนักเตะฝีเท้าดีหลายคน นอก อืม
จากที่เราว่ามานะครับก็จะมีโทมัสมูลเลอร์ เมซุดโอซิล
อ่าแล้วก็พวกมานูเอลนอยเยอร์

ค่อยเติบโตขึ้นมาหลังจากปีสองพันหกเป็นต้นมานะครับ
แต่ว่าเราต้องฟุตโน้ไปนิดนึงว่าจริงแล้วนักเตะอย่าง

โอซิลหรือชวายไซเกอร์เหล่านี้จริงอะเขาเริ่ม
เก่งในระดับสโมสรอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขามีโครงสร้าง
ที่ดีมีการผลักดันอย่างเป็นระบบแล้วก็ให้โอกาสอย่าง
ต่อเนื่องนะครับแต่ความสุดยอดของเลิฟที่ผมมองก็คือ
ว่าเขาสามารถเอานักเตะพวกเนี้ย จับมาหลอมรวม แล้วก็
เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในสีเสื้อของทีมชาติเยอรมนี
อันนี้ผมว่าเป็นเครดิตที่เราควรจะมอบให้กับ โยคิมเลิฟ นะครับ ส่วน
มัสมูลเลอร์คนนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มาจากผลผลิต
เขาจะ หวังจะกลับมาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปีสองพันสิบสี่ให้ได้ประมาณ
นี้นะครับนอกจากบูลเลอร์แล้วจริงก็ยังมีหลายคนนะ

ถ้ายุคเก้าศูนย์น่าจะคุ้นชื่อนี้นะ
ใช่ใช่เป็นทีมที่ทีมที่มาจากยุโรปตะวัน
เป็นทีมจากทีมเยอรมันตะวันออกอืมเออเดี๋ยวอันนี้อาจจะไว้ลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
เพราะว่ามันจะมีมันจะมีการเมืองอยู่พอสมควร
การเมืองมาเกี่ยวข้องใช่ใช่นะครับ ภายใต้การคุมทีมของ
โยคิมเลิฟก็ต้องบอกว่าฟุตบอลของเยอรมนีเนี่ย
เป็นฟุตบอลที่เล่นอย่างเป็นระบบระเบียบอืมนะครับคืออันเนี้ยมันต้องบอกว่า
มันเป็นผลผลิตที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคสมัยของ
เขามีหลักการหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะเน้นไปที่ระบบ
มากกว่าตัวนักเตะเสมอ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า
เล่นไม่ดีหรือยังไงก็ตามแต่ไม่พร้อมหรือบาดเจ็บเนี่ย
ดังนั้นแล้วฟุตบอลของเยอรมนีเลยสร้างจาก ระบบตั้งแต่แรกโดยไม่ได้หวังพึ่งนักเตะคนใดคนหนึ่ง
ซึ่งอย่างนี้มันจะยั่งยืนกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องมุมมองของฟุตบอลเยอรมนี
ผู้เล่นเยอรมนีทุกคนรู้และทราบดีว่าทุกคนในทีมชาติล้วนเป็นส่วนหนึ่งของทีม
ไม่มีใครใหญ่กว่าทีมทุกคนเท่าเทียมเหมือนกัน
และไม่มีคนหนึ่งคนใดแบกทีมจนไปถึงแชมป์โลก
แต่การเป็นแชมป์คือการเป็นแชมป์ร่วมกันของทั้งทีม
อันนี้คือเป็นการย้ำสิ่งที่ผมอธิบายไปตอนต้น
แล้วก็มาถึงฟุตบอลโลก สองพันสิบ ซึ่งเป็นทวนาเมนต์ที่โยคิมเลิฟจะต้องพาลูกทีม ลงสนาม
ในฐานะบุนเดสเทรนเนอร์ในในในเชิงฟุตบอลโลกนะครับ
ซึ่งพวกเขาก็ไปได้ถึงรอบตัดเชือกกับทีมชาติสเปน
ซึ่งเยอรมนีสู้สเปนไม่ได้แน่
ถูกต้องเพราะว่าโครงสร้างฟุตบอลเพิ่งสร้างมาสิบปีเท่านั้นเอง
แต่ติกิตากะเนี่ยตอนนี้กำลังห้าวมาก
ลุยอาลากอนเยสกำลังแบบหลอมรวมนักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมสุด

แชมป์โลกหรอก แล้วยิ่งมาเจอกับสเปนที่แบบโห ติกิตะกะของโลกอย่างนั้นไม่มีทางครับแล้วแล้วฟุตบอลของสเปนตอนนั้นคือ ที่สุดของโลกจริงๆนะครับแต่ว่าเยอรมนีก็ได้อันดับสามไปซึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับ

ก็มาเป็นฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่ที่ประเทศบราซิล
นะครับ คราวเนี้ยนักเตะของเยอรมนีเนี่ย
เพราะว่าผ่านมาหลายฟุตบอลโลกแล้ว
ร่วมแพ้กันมาเยอะแล้ว แพ้กันมาเยอะแล้ว

แล้วทีมชาติเยอรมนีก็เล่นแบบเดิมมาตลอด
ซึ่งคนที่อยู่มานานแล้วมันก็ยังอยู่
พวกที่อยู่มาใหม่แล้วมันก็ต้องการต้องทำการเรียนรู้อะ
ก็ปรับตัวได้ ใช่ก็ปรับตัวได้นะครับ
ทีมชาติเยอรมนีในฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ถูกค่อนคอร์ดว่าเป็นฟุตบอลแบบเครื่องจักร

ไม่มีความโรแมนติกถ้าเทียบกับแชมป์โลก

ก็ จริงก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะถ้าเราไปดูประเทศเยอรมนี
เขาเป็นประเทศอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม ยานยนต์ รถยนต์

ใช่ไม่งั้นจะมีโรงงานผลิตยา
เพราะฉะนั้นก็คือโรงงานยาเขาก็การที่จะ เยอรมนีจะเล่นฟุตบอลแบบโรบอทอะมันก็ไม่แปลกนะครับ
นอกเหนือจากเรื่องของยานยนต์ถ้าเจาะเป็นยี่ห้อมันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ
แต่ถ้าเป็นทีมฟุตบอลที่ดังก็คือโวฟบวก ซึ่งสปอนเซอร์หลักของพวกเขาคือโฟกสวาเกน
การที่จะบอกว่า ฟุตบอลเยอรมนีเล่นแบบเครื่องจักรก็ไม่แปลก
ก็ดูพื้นฐานเขาพวกเขาก็เป็นเครื่องจักรจริงนะครับ
ก็เป็นอุตสาหกรรมเหมือนกันเป็นอุตสาหกรรมเหมือง
เออ หนีไม่พ้นครับยังไงที่พวกเขาเล่นเป็นโรบอทเพราะว่ามันมาจากฐานรากของพวกเขาจริงๆ นะครับ อืม
อย่างไรก็ตามแม้ว่าเยอรมนีจะถูกค่อนคอร์ดในเรื่องของการเล่นฟุตบอลแบบเครื่องจักรก็ตาม
แต่สิ่งที่เยอรมนีนำเสนอทุกคนทั้งโลกก็คือว่าเยอรมนีเล่นฟุตบอลแบบประสิทธิภาพสูง มีความแน่นอน อืม
แน่นอนก็โรบอทไง เหนียวแน่นใช่ไหมแล้วก็รับมือยากแล้วก็แทบจะไม่เปิดช่องว่างให้กับคู่แข่งเลย นะครับ
โดยมีหัวใจสำคัญในเรื่องของ ความยึดมั่นในทีมพลัง แรงผลักดันความแน่วแน่แล้ว ก็ระบบการเล่น นะครับ อืม อือฮึ
ส่วนจุดเปลี่ยนของเยอรมนีในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะได้เป็นแชมป์โลกค่อนข้างแน่ก็คือการถล่มทีมชาติบราซิล
ซึ่งใจคอเป็นเกมที่เยอรมนี เห็นว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในทวนาเมนต์แล้ว
ใช่สิครับใช่สิครับ คุณคุณคุณถล่มแชมป์เก่า อ่าแชมป์หลายสมัยอ่าไปเยอะขนาดนั้น ใช่ไหม แชมป์หลายสมัย
ใช่ครับจริงเรื่องนี้มันมีมันมีนักจิตวิทยาเขามองว่าจริงเยอรมนีชนะตั้งแต่ในมุ้งแล้ว
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าบราซิล มันขาดกำลังสำคัญอย่างเนมา
แล้วเนมาในวันนั้นในวันนั้นสำคัญกับทีมชาติบราซิลมากแล้วทีมชาติบราซิลขาดเนมาในวันนั้นปุ๊บ
แล้วเหมือนพวกเขาทำเสื้อครับที่แบบ เหมือนว่าคิดถึง เนมามากครับ
ซึ่งในเชิงจิตวิทยามันแปลว่าสภาพจิตใจของนักเตะบราซิลไม่สู้ดี
คุณขาดหัวใจสำคัญไปแล้วคุณเลยสะท้อนออกมาในรูปแบบของการชูเสื้อว่า
คุณกำลังคิดถึงเนมาอยู่ซึ่งอันนี้ถือว่าพวกเขาอะเหมือนจะแพ้ตั้งแต่ในมุ้ง นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอบราซิลไม่มีนักเตะแบบเนมา
แล้วดันเล่นในบ้านของตัวเองอืม
พอเล่นในบ้านของตัวเองปุ๊บความกดดันว่าเยิมว่า
ว่าบราซิลจะต้องเป็นแชมป์โลกในทุกครั้ง มันยิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะขึ้นนะครับมันยิ่งเยอะขึ้น
แล้วก็จริงในเกมนี้ถ้าใครได้ดูคู่นี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงเกมมันจบตั้งแต่ตอนเยอรมนีนำสองศูนย์
เพราะหลังจากนั้นนักเตะบาซิลหมดไฟที่จะเล่นแล้วครับ
ภาพมันก็เลยออกมาว่าคุณโดน สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ จนแบบ
ได้มาลูกนึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเละครับคือ
คือผมก็นั่งดูเกมนั้นแล้วแบบพอสองศูนย์ปุ๊บอ่าชัดเจน อืม
บาซิลไม่สู้แล้วบาซิลเดินเล่นแล้วบาซิลไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละครับ ก็กลายเป็นว่าบราซิลก็เล่นท่ามกลางความกลัว
นะครับท่ามกลางความกลัวที่ที่สู้ไม่ได้แล้วแล้วก็เหมือนหมดไฟ
สี่ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ผ่านการเพาะบ่มมาอย่างดี
เยี่ยมอืมนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมนีสามารถสร้าง
เดนเจเนเรชั่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนอกจากที่เราเล่ามาหลาย
มันก็จะมีนักเตะที่โผล่ขึ้นมาแบบพวกซามีเคดีร่าเจอรวมบัวเต็ง
แล้วก็เป็นการผสมผสานกับนักเตะแก่ใช้คำว่าแก่นะก็คือ มิโลสลาโคเซ่
หรือใครจะเถียงว่าไม่แก่ตอนนั้นนั่นก็แก่แล้ว

ส่วนในเกมนัดชิงครับเยอรมนีก็เจอกับอาเจนติน่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมฟุตบอลโลกที่สนุกที่สุดเกมหนึ่งเหมือนกัน
แม้ว่า สัดส่วนจะมีโอกาสที่จะกลายเป็นแชมป์โลกเท่ากัน
แต่ผมมองว่าเยอรมนีที่ถล่มบาซิลมาแล้วพวกเขาจะไม่กลัวอะไรแล้ว
ผมก็เลยคิดว่าเกมนั้นยังไงก็ไม่น่าพลิก
แล้วก็เป็นไปตามคาดก็คือเยอรมนีได้ประตูโทนประตูเดียวของมาริวเกอร์เซ่
ที่ทำให้ทีมชาติเยอรมนีที่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง
ในหลายทุนาเมนต์ตั้งแต่ฟุตบอลโลก เก้าสิบแปด ยูโร สองพัน ฟุตบอลโลก สองพันสอง ยูโร สองพัน
กลับมาสู่การเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่ที่บราซิล
แล้วก็เหมือนที่บอกไปก็คือการคว้าแชมป์ครั้งนี้ก็เป็นแชมป์แรก ที่ทีมจากยุโรปสามารถคว้าได้บนแผ่นดินของอเมริกาใต้
แล้วก็เป็นการสำทับว่าทีมชาติบราซิลไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทานอีกต่อไป
นะครับ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ สิ่งที่ที่อยากจะโยงละกันครับอยากอยากโยงเข้ามาแล้วกันก็คือว่าจริงๆอะเยอรมนีเป็นประเทศที่มีสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้
อย่างที่บอกไปก็คือพวกเขาล้มเหลวตั้งแต่เก้าแปดจนถึงสองพันสี่เนี่ย
แต่ถ้าเรามองในเชิงของทางการเมืองแล้วอะเยอรมนีเคยตกต่ำแบบขีดสุดมาหลายครั้งมากนะครับโดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็แพ้สงครามโลก ก็เป็นต้องจ่ายค่าปฏิกรสงครามเลยวุ่นวายมากอะ ใช่ครับ เยอะมากครับ
แล้วก็ประเทศถูกฉี่ออกเป็นสองส่วนก็คือเป็นเยอรมนีตะวันออกกับเยอรมนีตะวันตก โดยที่ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ฝ่ายตะวันออกก็จะเป็นฝ่ายของคอมมิวนิสต์นะครับก็คือตามโซเวียตในเวลานั้น
ก็คือเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะตอนนั้นแหละ
ซึ่งมันก็มันก็ทำให้เราเห็นว่าเขาก็เขาก็เขาเรียกฟื้นคืนชีพมาได้ในทางการเมืองในทางประเทศเขาเองก็ตามแต่
กระทั่งในโลกฟุตบอลเองก็เป็นอย่างนั้น
แล้วที่น่าสนใจก็คือหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง เพียงเวลาไม่นานเท่าไม่นานครับ อืม
ก็ถือว่าพวกเขาสะท้อนออกมา ทั้งในเชิงของการเมืองและเชิงของฟุตบอลว่าเยอรมนีเป็นประเทศเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง
แล้วก็พร้อมที่จะสร้างสมดุลของตัวเองให้กลับมา

แล้วก็เป็นการตอกย้ำความคิดสำคัญว่า

ก็จะมีวันรุ่งขึ้นที่เยอรมนีก็จะลุกขึ้นมา

ก็เป็นเรื่องที่ เชื่อว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึง
คือเท่าที่พูดมามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราไม่รู้เนอะพี่บอย
แต่มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะ หลงลืมหรือคาดไม่ถึง
เราก็หยิบมาแชร์กันให้ฟังมาเตือนความจำ
เทปนี้ออนน่าจะเข้ากันหมดแล้วป่ะ
เทปนี้วันเออ ประมาณ วันเสาร์ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ประมาณคือคือน่าจะ ถ้าไม่หมดก็ ก็เหลือแค่ เขาเรียกอะไรสายสุดท้ายอะ

ตอนที่บ่ายสองของวันเสาร์ออนเทปเนี่ยเยอรมนีได้ไปรอบสอง
นี่ที่กำลังที่จะพูดมาคือก็คิดว่าเนี่ยตอนนี้เราอัดเนี่ย

จริงมีอีกทีมหนึ่งที่ลูกผีลูกคนก็คืออาเจนติน่าที่
ที่เราก็มีสคริปต์อยู่ในมือแล้วเหมือนกัน นะครับ
อาเจนีน่าก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปว่าจะยังไง

คือถ้าเยอรมันถ้าเยอรมนีกับอาเจน่าไม่ได้ผ่าน

เรียกว่าหล่อนหล่อนไปเลย
แล้วก็จะทำให้เบนซี่ก็ยังไม่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกสักทีอะ

เป็นหนึ่งทีมที่ ผม จำได้ดี
ก็เป็นเป็นอย่างที่พี่บอยเล่าให้ฟังว่าเป็นยูโรเก้าหก
เป็นยูโรครั้งแรกเป็นฟุตบอลเมเจอร์
ครั้งแรกที่ดูแบบตั้งใจดูเอง

แล้วก็ เรียกได้ว่าอะไรเนี่ย
มีความทรงจำกับทีมนี้ค่อนข้างเยอะ

ไม่ถึงกับเชียร์เออไม่ไม่

ตัวผู้เล่นที่เราชอบเนาะมันไม่
มันไม่ค่อยมาจากจากเยอรมันสักเท่าไหร่ เออ อืม
พี่ไม่ค่อยไม่ค่อย พยายามนึกอยู่ว่า
นักเตะเยอรมันคนไหนที่บอกเลยว่า
ชอบเป็นพิเศษน้อยมาก

จะพูดพอดีเลยชอบไหม ไม่ค่อยยิง เออ

พอมาอยู่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีซะงั้นอะไรอย่างนี้

แต่พออยู่ลิเวอร์ฟูลไม่ได้เว้ย

ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็เลยไม่ค่อยมีนักเตะจากเยอรมัน

เอาพูดง่ายคือตั้งแต่เยอรมันไม่ได้มาที่ลิเวอร์พูลเยอะ

แล้วก็นั่นแหละทีมอื่นเราก็ไม่ได้ ที่เราที่เราตามดูก็ไม่ค่อยมี
หมายถึงว่าก็ไม่ค่อยเป็นนักเตะจากเยอรมันมากนะ

แล้วก็เยอรมันเคยเป็นยุคที่อินเตอร์

เตอร์เคยมียุคแบบสามทหารเสือเยอรมันเหมือนกันนะ

แปลก เออแปลกแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆที่เชียร์เยอรมันก็ไม่เยอะนะ

จริงก็ในในแวดวง

แล้วก็คือแบบมีแบบหลายคนที่แบบเขาก็

ใช่แต่พอผลบอลออกมาก็ก็ก็หงอยกัน ทั่วหน้า ก็ โอ้แต่เล่นไม่ค่อยโอเคนะเล่นไม่ค่อย อะแต่ว่าก็ แต่ผมพูดอะไรไม่ได้นะเพราะอิตาลีไม่ได้ไปบอลโลกแล้วเราเราไม่มีสิทธิ์ไปไปกด emotion อะไรกับเขาเลยอะ อ๋อผมพูดได้เพราะว่าของผมเข้ารอบแล้วฮอลแลนด์เข้ารอบไปแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นอาร์เจนตินา
ถ้าถามว่าปีนี้เชียร์ฮอลแลนด์แล้วก็อีกติ่งหนึ่งก็เชียร์อาร์เจนตินา นะครับก็อ่าเป็น อี พี ที่พูดกันมาสัก ก็ยาวอยู่นะพี่บอย ครับ

เหมือนจะไปเรื่อยก็ไม่น้อยนะครับ

ก็ ข้อมูลแน่นเหมือนกับโรบอทที่พี่บอยพูด
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราอยู่
ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นบรรยากาศของฟุตบอลโลก

เออยังอบอวนกันอยู่กับตรงนี้นะ

ถ้าเกิดใครเป็นแฟนพรีเมียร์ลีกก็บอกรอให้บอลเตะก่อน

หรือลีกอื่นฟุตบอลอื่นเราก็จะกลับมาพูด

อยากฟังเรื่องราวของทีมชาติทีมอื่น
คือถ้าไม่เอาคือตัดไปก่อนเลยนะ
แต่ถ้าอยากได้ทีมอื่นเนี่ยก็

ตอนนี้ก็ทำงานกันแบบ
หามรุ่งหามค่ำ หามรุ่งหามค่ำมาก

เรายังอยู่กันอีกยาวนะ
ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ตอนบ่ายสอง อ่าพี่เมียตอนบ่ายสองนะครับ
ครับก็ยังไงวันนี้น่าจะเพียงเท่านี้ครับ
พี่บอยยังไม่สปอยลืมธรรมเนียมเราเลย

ก็เรายังไม่เลือกกันแค่นั้นเอง

แล้วมันเป็นแบบลูกผีลูกคน
คือถ้าอาเจนติน่าเข้ารอบก็ดีไป

โอเคแพร่มมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันว่าจะเป็น เอเชียหรือว่าอาร์เจนตินานะครับก็ดูว่าใครเข้ารอบ แล้วเราจะพูด อี พี นั้นนะครับยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที